ตื่นตา เปิดใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน นี่แหละ โอ้โห Thailand
สวัสดีครับ ผมแดนนายสุขจรนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Vibrato นะครับ กับรายการ โอ้โห Thailand

ถามก่อนเลยครับ สิ่งที่ถืออยู่ในมือเนี่ยก็คือแซกโซโฟนใช่ไหมครับผม ใช่ครับ
แต่เป็นแซกโซโฟนพิเศษแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เขาเรียกว่าอะไรครับ
ก็เป็นแซกโซโฟนที่ทำจากพลาสติกครับ
สุดยอดเลยนะครับ แล้วผมสังเกตว่ามันมีสองไซส์นะครับผม
แซกโซโฟนอันนี้จะมีอันเล็กแล้วอันใหญ่แตกต่างกันยังไงครับ

เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้สาม

ข้อแรกคือมันจะต้องมีวิธีเล่นเหมือนทองเหลือง
เพื่อให้มันเป็นพื้นฐานที่ถูกต้องให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาเล่น
เราเทียบกับ auto ก่อนก็ได้ ผมก็เอาแบบไล่สเกลธรรมดาแล้วกัน โอเค ไล่สเกลธรรมดา

อันนี้มันเหมือนกับมันแน่นกว่า แน่นกว่า

คือมันอยู่ที่ช่องลมข้างในคออยู่ที่ปาก

ผมก็เลยจะชอบแซกพลาสติกมากกว่า
เพราะว่ามันทำให้ผม dark ลงมา
ใช่จะจะไม่ค่อย bright เกินไป

อ่านี่ลอง

อันนี้แหละครับตัวละแสนกว่า เกือบสองแสนท่านตัวนี้
ถ้าสมมุติไม่มีเทียบอะ ฟังออกไหม อ่า ไม่ออกครับไม่ออกเลยไม่ออกเลย
ถ้าเกิดผมนั่งอยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็มีคนเล่น
แล้วก็ผมไม่ได้ดูว่าเป็นพลาสติกหรือเป็นเหล็กผมก็จะไม่รู้
เมื่อกี้บอกว่าอันนี้เป็นแสนเลยนะครับ ครับ
ครับ เป็นแสนเลย เท่าไหร่ครับ อันนี้อยู่ที่สองหมื่นกับ สองหมื่น

ณเวลานี้คนที่ชอบของพวกนี้นี่คืออายุเท่าไหร่ เพศอะไร ประเทศอะไร เออ มีไหมครับอย่างนี้
มีฮะก็คือประเทศที่ที่เป็นแฟนอย่างเหนียวแน่นก็คือประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่น โอ้ผม get มากเลยนะครับว่าญี่ปุ่นน่าจะชอบแบบนี้
ผมก็เข้าใจเลยนะว่าประเทศญี่ปุ่นเขาจะชอบอะไรที่มันแปลกใหม่
ส่วนมากก็ยังมีทั้งผู้หญิงกับผู้ชายคละคละกันนะครับ
แต่ผู้ชายอาจจะเยอะกว่านิดหน่อย โดยมากก็จะเป็นแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยครับกลุ่มหนึ่งคือ ครับ

ไม่เพียงแต่เสียงเพราะเท่านั้นนะครับ
ก็พบว่าเบามากเลยครับ

เพราะอย่างรุ่น Alto ตัวนี้มีน้ำหนักเพียง แปดร้อยห้าสิบ กรัม
เมื่อเทียบกับทองเหลืองที่หนักถึง สองพันแปดร้อย กรัม
หรือ สองจุดแปด กิโลกรัม
จะมีน้ำหนักเกือบถึง ห้า กิโลกรัม
มีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ
ชิ้นแรกที่ทำอะครับ ใช้เวลาคิดค้นใช้เวลาแบบสร้างไอเดียนานไหมครับ

นะครับ แล้วก็ แล้วก็แก้ไข ปรับปรุงอยู่อีกสี่ปี สองปี

แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีมันไม่มันไม่ใช่แบบนั้น
ก็เลยมามองว่าอะไรเป็นอุปสรรค
ก็พบว่าการหาคนสอนเนี่ยมันก็ไม่ง่ายในบ้านเรา
อ๋อเหรอครับ นะครับ แล้วก็ราคาก็ก็ค่อนข้างแพง นะครับก็เลยมีความรู้สึก อ่า
ถ้าเราแก้ปัญหาสองสามจุดนี้ได้
อุปสรรคที่เจอตอนนี้คืออะไรบ้างครับ

คือเวลาที่เราทำอะไรที่ ที่มันไม่ ใหม่
มีสมมุติเราติดปัญหาตรงเนี้ยเราเราไปค้นที่ไหนลำบากมากเลย

เราก็ต้องคิดว่าเราจะแก้ปัญหาทางไหนบ้าง

นอกจากจะได้รับความนิยมอย่างมากจากชาวต่างชาติ
ไม่ว่าจะแถบเอเชีย ยุโรป หรืออเมริกาแล้ว

ออกมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าอีกด้วยครับ
มี unlimited อีก อันนี้สนุกกว่าอีกครับเพราะว่า

มันมาแบบเป็นทีละชิ้นใช่ไหมครับ
สีอะไรก็ได้ โอ้เล่นสีได้เต็มที่ เลยนะ ครับ สนุกสนานเลยใช่ ที่ component เลยครับ

คนทั่วไปประกอบก็น่าจะมีสักสองสามวัน

แต่ว่าพอเป็นคนชาวบ้านเนี่ย

หมายถึงว่าองศาการเปิดทุกอย่างมันมี
มันต้องการความเที่ยงตรงค่อนข้าง สูง อ๋อ
ซึ่งถ้าถ้าคนประกอบไม่ระวังเนี่ย
มันก็จะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
ต้องร้องโอ้โหไทยแลนด์แล้วครับท่านผู้ชม
ใครจะเชื่อว่าแซ็กโซโฟนที่มีขนาดใหญ่
จะเริ่มต้นจากการประกอบแบบตัวต่อของกันพลา
ของกันดั้มแบบนี้ด้วยนะครับ
การทำแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ สาม สามเจ้าเลย
เจ้าแรกคือลูกค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่าย

เพราะลูกค้าประกอบเองได้ถูกไหม ครับ

ก็ซ่อมเองได้ เพราะว่าเราทำตั้งแต่จุดแรกเลย

ส่วนประโยชน์ของลูกค้าจริงๆที่เป็นเป็นคนใช้ จริงๆเนี่ยครับ

แล้วเขาจะได้ความภูมิใจในการผลิตใช่
อันสุดท้ายก็คือประโยชน์สำหรับผม

คือเราทำเครื่องดนตรีเนี่ยครับ
สิ่งที่เราไม่เคยหยุดเลยก็คือเราพัฒนาไปเรื่อยๆ
อันเนี้ยสำคัญมาก สำหรับ เราสุด ยอดก็
เยี่ยมเลย ถือว่า

แล้วก่อนไปขอสักเพลงได้ไหมครับ
ดีเลยครับ ผมเห็นตัวเล็กที่อยู่ตรงนี้นะครับ

นี่มาเล่นด้วยเลยมาเล่นด้วยเลยปะ
วันนี้แดนมีความสุขมาก ๆ เลยครับ
ที่ได้ฟังเสียงเครื่องดนตรีฝีมือคนไทย
ซึ่งเป็นผู้ผลิตเจ้าแรกของโลก
เพราะนอกจากจะเสียงไพเราะแล้ว
ยังภาคภูมิใจกับสิ่งที่คนไทยทำได้
และทำได้ดีทีเดียวเลยครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์